ที่จังหวัดอ่างทอง ต้องให้กู้ภัยมาเผาเลยทีเดียวเพราะอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วทำไมอะ

ไปเผารังต่อครับ
นี่นี่จุดไฟกันเลยนะเดี๋ยวคุณดูวินาทีที่จุดไฟนะ
เขาทำไงรู้ไหมพันพันพันแบบนี้แล้วก็คงต้องมีน้ำมันกงน้ำมันก๊าซ
จุดไฟจุดไฟแล้วคุณดูหลังต่อใหญ่มากนี่จุดปั๊บแล้วก็ร้องเพลงไปด้วย

กระบองไฟแล้วก็เป่าเพลงเป่าไฟพูดพูดพูดจะบ้าอะไรไม่ได้มาโชว์
แต่ว่าที่เผาเนี่ยนะฮะมันอันตรายไง
ต้องเผาครับเผารังต่อที่มาทำรังอยู่ในกอไผ่ตรงนี้
ต้น ก็เผาแบบนี้เพื่ออะไร
ไล่ให้ตัวต่อมันออกไปก่อน โดนต่อต่อยขึ้นมาแล้วคุณเอ้ย

ก็บอกอยู่ว่าโดนต่อต่อย ต่อต่อยแต่ว่าเพิ่งต่อยนะ
อเอาคุณผู้ชมฮะพักเรื่องนั้นไว้ก่อนแต่มาดูเรื่องราวนี้
เพราะว่าอะไรเวลากว่าจะเข้าไปเผามันได้คือต้องตัดช่องกิ่งไม้ไผ่
เพื่อให้มีช่องเข้าไปแล้วเอาพวกไผ่ต่างเนี่ยนะฮะ
ไปสุมเอาไว้แล้วก็ทำการเผา
เผาแล้วมันก็จะมีควันโพยพุ่งออกมา
ต่อมันก็จะหนีออกไปไง ต่อจะไม่ต่อย
ต่อจะไม่ต่อยครับ ซึ่งวันก่อนก็โดนต่อต่อยมา
ตกลงต่อยนานยัง ก็เพิ่งต่อย
เอ้าแล้วบอกต่อ เอ้าก็บอกว่าต่อต่อย
เออค่ะต่อต่อยค่ะ วันนี้คงเล่าข่าวนี้ไม่จบ
แต่ว่าจะเล่าเรื่องนี้กันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะ
พี่รัฐาตะเพียนทองเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เล่าให้ฟังว่า
เขามาช่วยเหลือเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาร้องขอจริงให้มาช่วย
เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวจะเป็นอันตราย
แล้วคุณดูดิสภาพรังต่อ เฮ้ยใหญ่นะ
แล้วจริงมันตายไหมคุณหรือมันไม่ตาย
คือมันหนีออกไปหมดแล้ว ไล่ให้มันบินออกไปใช่ไหม
ให้ไปทำรังที่อื่นมาทำรังตรงนี้
เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านแถวนี้

คือถ้าโดนต่อต่อยเนี่ยพิษมันอันตรายถึงชีวิตได้นะ

ขำไร้สาระไปเรื่อยนะพวกเราเนี่ยเอาจริง
ก็มาเล่าสู่กันฟังก็เป็นสาระบ้างก็มี

เข้าใจแล้วว่าต่อต่อยก็ระมัดระวัง